คุณผู้ชมครับมาดูคดีของคุณเสกโลโซ

มาแล้วเหรอคะกลับมาอีกครั้ง
กลับมาเป็นข่าวหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกแล้วนะครับ

เสกบินไปนครรายงานตัวที่ศาล

ตำรวจพากันแหยงไม่ยอมเข้าใกล้

เมื่อวานคุณเสกโลโซต้องบินไปรายงานตัวที่ศาล

หลังจากก่อนหน้านี้ได้รับการประกันตัว
ในข้อหาทั้งมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
แล้วก็ข้อหายิงปืนขึ้นฟ้า
ตามเวลานัดหมายที่คุณเสกจะต้องไป

แต่ไปช้าสักนิดหนึ่ง๑ชั่วโมง

นายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซ

และทนายส่วนตัวเดินทางมารายงานตัวครับ

หลังครบกำหนดฝากขังผลัดแรก
ของพนักงานสอบสวนสพพรมคีรี

ในคดียิงปืนในที่สาธารณะนะครับ
เจ้าตัวเดินทางมาถึงเวลาสิบโมงครึ่ง
อย่างที่บอกไปว่าล่าช้าไปชั่วโมงหนึ่ง

สักประมาณโอ้หกโมง
ห้าสิบ นะฮะก็เริ่มไลฟ์กันแล้วนะครับ
โดยบอกว่าเข้าใจเวลาคลาดเคลื่อน
ทำให้ตัวเองตกเครื่องในเที่ยวบินเช้า
แล้วก็เลยมาช้าไปหน่อย

โดยเสกได้ใช้เวลาเข้าไปรายงานตัวต่อสารประมาณแค่ ห้า นาทีเท่านั้น
ก่อนที่จะเดินทางออกมาจากศาล
และที่สำคัญที่ไทยรัฐเขาพาดหัวว่า
ตำรวจแหยงไม่กล้าเข้าใกล้ตัวเสกโลโซ

เพราะจากการสังเกตว่าการเดินทางมารายงานตัวในครั้งนี้
ไม่มีตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้กับเสกแต่อย่างใด

แต่เขาก็ส่งไปที่ร้านอาหารด้วยนะไปดูแลความปลอดภัย
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มาดูแลเหรอ

แต่เจ้าหน้าที่ของสพพรมคีรีเขาก็ต้องมาดูนะครับ
แล้วก็มีตำรวจประจำศาลยืนคุมเชิง
ห่างจากเสกไปประมาณห้าสิบเมตร

เสกเข้าไปในศาลห้านาทีเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อด้วย
ถึงการเดินทางมารายงานตัวในครั้งนี้
ฟังเสียงของคุณเสกหน่อยฮะ
มีความอยากช่วยเหลือเต็มที่ก็เลยได้ให้ให้มา confirm ว่าเรื่องที่เราได้ทำไปนั้นเนี่ย ทางวัดเขาก็เรียก
ว่าเป็นการยิงสลวดหรือยิงบวงสรวงอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เพราะฉะนั้นเราคงจะ มีการเขียนคำ
ลงการอะไรนิดหน่อยซึ่งทางของทนายของผมก็ไม่ติดขัดอะไรนะก็คงได้ช่วยเหลือ
กูลกันไป เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาเนี่ยผมแค่มาเซ็นรับทราบว่าศาลเขานัดมาวันนี้เท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วไม่มี
ได้เลยเสร็จแล้วก็จะกลับไปก็ดำเนินการเริ่มกันต่อ แล้วก็อาจจะมีการถ้าเขาไม่ยกฟ้องเราก็ว่ากัน

เรื่องนี้ไม่มีไม่มีอะไรหนักใจนะ

จริงแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้ด้วย
แต่พอดีเนื่องจากว่าทางร้านเขาไม่ว่าง
แล้วก็มันเป็นเวลาบอกเขาน้อยไปหน่อย

คราวหน้าเนี่ยผมจะมาเล่นคอนเสิร์ต
แล้วก็หาเงินให้ที่วัดอีกครั้งหนึ่งครับ
แต่ว่าคงจะไม่ยิงปืนละตอนนี้

ทนายความก็คือมงคลวิจิตธนโสพล
ทนายบอกว่าค่อนข้างจะหนักใจในเรื่องของคดีนะ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม
ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลครับ
ส่วนในเรื่องของรูปคดีที่ทางตำรวจนครศรีเขาดูคดีนี้อยู่นะครับ

บอกว่าตำรวจสภพรมคิรียังทำสำนวนคดีของเสกไม่เสร็จ
เพราะว่าต้องรอผลการตรวจอาวุธปืนและกระสุนปืนของเสก

ตอนนี้ทางตำรวจนครศรีเขายังไม่ได้รับรายงานในเรื่องนี้นะครับ
ซึ่งหากผลตรวจอาวุธปืนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พนักงานสอบสวนของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ก็จะส่งสำนวนของเสกให้กับอายการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อพิจารณาสั่งฟ้องต่อไป
แล้วก็คุณเสกเองก็จะต้องเดินทางไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชอีกครั้ง
ส่วนประเด็นที่มีข่าวลือว่าเสกโลโซจะไปซื้อที่ดินสร้างบ้าน
อำเภอพรมคีรีจังหวัดนครศรีธรรม

เลยหรือเปล่านี้นะฮะทางด้านของเสกก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าราคาเท่าไหร่
ถ้าใครให้ฟรียิ่งอยากมาอยู่เลย
หลังจากพูดจบนะฮะคุณเสกก็ขอตัวกลับไป
แล้วก็บอกแล้วครับว่าเดี๋ยวครั้งหน้า ยี่สิบเก้า มกราคม
จะมารายงานตัวอีกรอบอย่างแน่นอนนะครับ